กลับมาสนุกคุกวงในกันต่อครับกับช่วงใหม่ล่าสุดของรายการ
คุณพระช่วยนี่มันช่วงอะไรกันล่ะครับเนี่ย
และจะต้องตามไปสนุกกันที่ไหนพี่ลิงน้องขวัญและคุณฝนรอคุณผู้ชมอยู่แล้วล่ะครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับเข้ามาสู่รายการอบจมหาสนุกนะครับ
และช่วงนี้คือช่วงใหม่ล่าสุดช่วงใหม่แก่กองเลยนะครับ
นั่นก็คือช่วงขอตอบตลาดแตก
ขอตอบตลาดแตก

เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ตอบคำถามของเรา

ใช่ตอบให้ตอบแซ่บอะแล้วก็พอตอบได้ปุ๊บก็รับไปเลย หนึ่งพัน บาท
เรามีวันนี้เรามีแบบว่าเรามีมามอบให้นะครับ ห้าพัน
ก็ดูว่า ห้า ร้านแล้วกัน ร้านไหนที่เราจะไปนะครับก็

ภรรยาให้มาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
เราอยู่กันที่ตลาดชัดชัย

กุ้งตัวโตๆร้านนี้เลยครับ

เสียงนิสัยแจ้วแบบนี้เนี่ย

เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าได้สร้างขึ้นในสมัยราชการที่เจ็ดนั่นเองล่ะครับ
ที่นี่นะครับเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารทะเลสด
หรืออาหารทะเลแห้งก็มีให้เลือกสรรกันหลากหลาย
ผักผลไม้ก็สดใหม่ควรค่าแก่การนำไปทำอาหารจริงล่ะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักทุกคนจะน่ารักขนาดไหน
เดี๋ยวคุณลิงคุณเรือนขวัญและคุณฝนธนสุนทรจะพาไปชมกัน
ครับ พี่ฝนค่ะน่ารักจังเลยอะพี่ฝน จ้า เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
นี่
เขาบอกว่ามาที่ตลาดหัวหินนะครับต้องมากินก๋วยจั๊บ

ก๋วยจับเจ้าเด็ดนี่นี่อยู่ตรงนี้

นี่แม่มาลี แม่
แม่มาลีแม่แม่ขายมานานยังฮะ
อันนี้หลานค่ะ รุ่นหลาน คุณยายตั้งแต่ รุ่นหลาน ค่ะ

ถ้าพูดถึงก๋วยจับร้านนี้แล้วเนี่ย
เขาขึ้นชื่อลือชาเลยล่ะครับ
เพราะเป็นเจ้าแรกของหัวหิน

อยากรู้ต้องชิมสิครับ
ทำไมถึงอยู่นานเกือบห้าสิบปีขนาดนี้คะพี่แมว อืม
มันเป็นที่เราเลือกสรรวัตถุดิบด้วยค่ะ

ถ้าใส่ลงไปในรสชาติที่ออก

อ่าเราต้องลองดิพี่ฝน

อันนี้คือเขาเป็นสูตรเฉพาะของเขาว่ามันเข้า

หลังจากได้ลองลิ้มชิมรสก๋วยจับเจ้า

ต่อไปก็ได้เวลาไปมอบความสุข
บุกไปแจกความเห็งถึงหน้าแผงกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม

เอาเป็นว่าใครมีบัตรประชาชนนะฮะ
ลงท้ายเลขเจ็ดเลขเจ็ดนะฮะ
มีไหมมีไหมถ้ามียกมือ
เลขอะไรเลขอะไรมีเลขอะไร

คือเลขอะไรครับ

เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
ถูกต้อง

คุณพระช่วยมันช่างง่ายได้อะไรอย่างนี้เนี่ย
เพียงแค่ตอบถูกเท่านั้นก็รับไปเลยทันที

ช่างอิจฉาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี้จริงครับคุณผู้ชม
ว่าแต่ผู้โชคดีอีกสี่ท่านจะเป็นใคร
พักกันสักครู่เดี๋ยวรู้กันครับ

แม่ค้ามันกว่า ป้าขายมากี่ปีแล้ว สิบกว่าปีอ๋อแล้วจะ ขายมาสิบกว่าปีแล้ว

เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสดง